คุณผู้ชมค่ะมาต่อกันที่ใหม่ดาวิกากันบ้างดีกว่าโอ้โห
พูดถึงชื่อใหม่ต้องบอกว่าใหม่ดาวิการายวันไม่เกินจริง
หลังจากที่โดนดราม่าถาโถมเข้าไปชุดใหญ่เลย
ล่าสุดใหม่โดนขุดวีรกรรมในอดีตออกมาแฉอยู่เรื่อย

ไม่ได้ปีชง ไม่ได้ปีชงแต่มันก็ชงได้เหมือนกัน เออหนักสุดเลยเรื่องไหนรู้ไหม
เรื่องที่ใหม่เนี่ยลืมบุญคุณของใครหรือเปล่าอันนี้มีคนขุดเอาไว้
อ่าแล้วก็ยังมีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นเรื่องนี้อย่างต่อเนื่อง
และให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าเธอเนี่ยไม่ได้เป็นไปตามสิ่งที่มีคนออกมาแฉ
ที่สำคัญไม่เคยติดค้างใครในอดีต
โอ้โฮ แรงนะ
ก่อนหน้าที่จะโพสต์ก็มีหวานใจลุงเต๋อเขาออกมาปกป้องแล้วนะคะ
ใหม่บอกนะว่าโหพี่หนูไม่เคยเห็นลุงเต๋อในเวอร์ชันนี้เลย
รู้สึกขอบคุณความรักของคนรอบข้างที่เข้ามาให้กำลังใจ
ส่วนใครจะไปดราม่าใส่ลุงเต๋อนี่ฟังดีนะ
คาดโทษผ่านนักข่าวมาเลยนะว่าห้ามนะห้ามว่าลุงเต๋อของใหม่นะคะ
หลังจากที่ปลดล็อกความรู้สึกของตัวเองใหม่รู้สึกยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
ก่อนที่จะให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ขอพิสูจน์ตัวเองนิดนึงก็แล้วกันว่า
สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดคือเราไม่เคยติดค้างหรืออะไรทั้งสิ้นเลยค่ะ
แล้วก็อย่างที่โพสต์ไปในไอจีเลยว่าแบบขออนุญาตนิดนึงนะคะขอแบบขอใหม่ได้พูดอะไรบ้าง
ปลดล็อกเลยว่าแบบว่าโอเคเราก็ได้บอกไปแล้วว่า สิ่งที่เราอยากจะพูดมีไปหมดแล้วอะค่ะ

อะไรที่รู้สึกว่าแบบ รู้สึกเสพแบบเข้มแข็ง เสพแบบเข้มแข็งเสพแบบมีสติ
แล้วก็อะไรที่รู้สึกว่าพอเห็นอันนี้อื้อ
เขาข้ามผ่านไปแล้วนะฟิวไปเลย
ส่วนเรื่องชาวเน็ตที่แบบว่าแสดงความคิดเห็นเกินขอบเขต
ใหม่บอกนะคะเตือนก่อนเลยนะว่าเขามีทีมหลังบ้านคอยรวบรวมหลักฐานอยู่เรื่อยนะ
อันนี้ก็แรงไป อันนี้เนี่ยเตรียมดำเนินการนะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยชาวเน็ตถ้าเกิดว่าจะคอมมงคอมเมนต์อะไรให้อยู่ภายใต้ขอบเขต
อย่าใช้อารมณ์นำเพราะเดี๋ยวเราจะเดือดร้อนเนาะ

บอกว่าถ้าด่าเก่งมาเขาก็แคปเก่งเหมือนกัน

รวมไปถึงว่าเอฟซีน้องใหม่ที่คอยแบบว่า